ต่อกันที่เรื่องนี้บ้างนะคะเรื่องนี้ค่ะน้องก้าวเกริกพลค่ะ
แล้วก็คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตอนนี้เรื่องใหญ่โตไปถึงศาลกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีปัญหานะคะเรื่องปมประเด็นร้อนกับปมฆ่าตัวก้าวเกิกพลนะคะ
ที่ไม่ได้เงินในการร่วมฟีเจอร์ริ่งเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวค่ะ
เมื่อวานนี้ทนายเจมส์ค่ะพร้อมก้าวเดินทางเข้าสารทรัพย์สินทางปัญญา
และการค้าระหว่างประเทศกลางศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
เพื่อยื่นฟ้องเจนนี่แล้วก็บริษัทได้หมดถ้าสดชื่นจำกัด
ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงและละเมิดลิขสิทธิ์ดนตรีกรรม
ซึ่งสารจะนัดอีกครั้งในวันที่เก้าพฤศจิกายน
และถ้าหากเคลียร์กันไม่จบค่ะอาจถึงขั้นต้องดำเนินเรื่อง
ลบคลิปเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
ใน ยูทูบ ออกให้หมดเลยค่ะ มองว่าเขายังไม่ได้จ่ายค่าตอบแทนให้กับนักแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกฎหมายเขามองว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงซึ่งกำหนดไว้ในกฎหมายชัดเจนยังไม่ได้ถึงขั้นตอนการอ้าง เจ็ดสิบ สามสิบ ครับอันนี้พูดถึงเรื่องของการ ละเมิดลิขสิทธิ์อย่างเดียวครับ
ว่าไม่มีการยังเรายังไม่ได้ให้ความยินยอมในการเอาไปเผยแพร่
ก็มีติดต่อมาบ้างครับแต่ว่าตัวเลขตกลงกันไม่ได้
มีผู้ใหญ่เข้ามาคุยครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้ครับ
น้อยหรือมากเนี่ยมันอยู่ที่หลายอย่างเนอะ
คือในส่วนบางคนอาจจะมองว่าน้อยบางคนอาจจะมองว่ามาก
แต่ผมมองถึงเรื่องสิทธิของน้องเขาที่ควรจะได้
เรื่องไปถึง ยูทูป เนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่
อาจจะมีการฟ้องเรียกผลประโยชน์ที่เคยได้รับไปแล้ว
ปล่อยให้ทางผู้ใหญ่จัดการครับผมอยากให้จบเร็วครับผม
ถ้าเจอก็มาเจอได้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมปล่อยให้เป็นฝั่งของผู้ใหญ่แล้วครับ
เพราะว่าผมไม่ได้อะไรมากครับ
นัดสารก็คือวันที่เก้าพฤศจิกายนเวลาสิบสามนาฬิกาครับ

นัดคือนัดทั้งคู่ นัดทั้งคู่

เอาจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายคอมเมนต์บอกเลยนะว่าเรื่องนี้มันจะไม่เป็นขึ้นโรงขึ้นศาลแบบนี้นะ
ถ้าเขาเคลียร์กันหลังบ้านนะแบบเงียบเรียบร้อย
แต่ด้านมันไม่ลงตัวมันก็เลยนี่เลยถึงศาลนะคะให้ศาลเป็นผู้ตัดสินแล้วกันค่ะ